พาลงใต้ไปที่สุราธานีกันหน่อยครับ
ตำรวจสุราธานีเนี่ยนะฮะจับกลุ่มได้แล้วครับ
ฝรั่งหัวขโมยครับไปขโมยแว่นตาราคา สองหมื่น กว่าบาท ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คุมตัวมาได้
เจ้าตัวบอกว่าอ้าวไม่รู้ว่าแว่นตาใครนี่นะ
ก็เห็นวางเอาไว้ก็เลยหยิบไป
ตำรวจตมแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพงันครับ
จับกลุ่มตัวนายมาเชลนะครับเป็นคนเยอรมันนะฮะ
อายุสามสิบเอ็ดปีคุมตัวได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

ของกลางก็คือแว่นตากันแดดสีดำครับ
อยู่ในกระเป๋าของเขานั่นแหละครับนี่นะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจรับแจ้งจากผู้เสียหายครับ
เป็นชาวรัสเซียอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นผู้หญิง
เธอบอกว่าเมื่อเก้ากุมภาพันธ์ก็น่าจะเป็นภาพหลักฐานวงจรปิด
อันนี้แหละครับ เก้า เดือนสอง ตอนเกือบเกือบสี่โมงเย็นนะฮะ ค่ะ
นาฬิกาสามสิบแปดนาที
เธอมาต่อวีซ่าที่ตมสุราชที่เกาะพงันนะครับ
แล้วก็ลืมแว่นตากันแดดเอาไว้วางอยู่บนเก้าอี้
ราคาค่างวดเนี่ยแปดร้อยดอลลาร์หรือประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ
นี่จังหวะนี้ทำเอกสารอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ลุกไป

ในวงกลมสีแดงนั่นแว่นตาเนี่ยยังวางอยู่ที่เก้าอี้ไง อ๋อลืมเอาไว้

แล้วปรากฏว่าฝรั่งผู้ชายคนที่เขาหยิบไปเนี่ย

นี่เห็นแล้วก็เลยเดินไปแล้วก็หยิบไปเลยครับ
ตำรวจก็ไปไล่เช็คคือหลักฐานมันชัดเจนมากไง
แล้วก็เลยไปที่รีสอร์ทที่เจ้าตัวเนี่ยพักอยู่นะครับ
ผู้ก่อเหตุยอมรับคือเขาก็เดินทางไปต่อวีซ่าด้วยเหมือนกัน
ที่ตมสุราชบนเกาะพงันแล้วเห็นแว่นตาวางอยู่
ไม่รู้เป็นของใครก็เลยหยิบใส่กระเป๋ากางเกงเฉยเลย
แล้วก็ออกมาครับจากนั้นตำรวจตามมาจับกลุ่ม
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายโอ้ต้องระวังเลยนะ
คืออะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยอย่าเอามาสุ่มสี่สุ่มห้านะ ค่ะ
เดี๋ยวจะเคราะหามยามซวยแบบนี้นะครับต้องระวังนะฮะ